มีแต่เรื่องราวดีแล้วก็ไปต่อกันเลยกับเรื่องราวดีค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดีที่เป็นพลังศรัทธา
ช่วงนี้วงการบันเทิงแหมคึกคักกันเหลือเกินนะครับ
บอกเลยขอเดินหน้าขึ้นภูกันไปเลย
แห่กันไปค่ะถ้ำนาคาภูลังกาที่จังหวัดบึงกา

หลังจากที่เธอมีโอกาสได้ขึ้นไปไหว้พ่อปู่อือลือ
ที่ถ้ำนาคาภูลังกาจังหวัดบึงกาลค่ะ
คลิปนี้ค่ะเบลล่าไปกับคุณแม่และผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
เนี่ยเขียนบรรยายความรู้สึกเอาไว้แบบนี้ค่ะ
บอกว่าการไปไหว้พ่อปู่อือลือคือได้ฝึกตนไปในตัว
มีจุดหมายเป็นที่ตั้งมีความพยายามนำพาค่ะ
ตัวเราเล็กนิดเดียวธรรมชาติยิ่งใหญ่คือแท้จริง
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าพลังศรัทธานะคะบอกว่า
หากว่ามีศรัทธาและใจที่เปิดรับค่ะ

เอาบุญมาฝากทุกคนเลยให้ทุกคนสุขสมหวังกันทั่วหน้านะคะ
แล้วก็ฝากรอยยิ้มสวยแบบนี้มาด้วยนะคะ
เราสามสาวบันเทิงไทยรัฐขอยกมือพนมสาธุ
อนุโมทนาบุญไปกับน้องเบลล่าด้วยนะคะ
ต้องจิตศรัทธาจริงนะเพราะว่าระยะทาง
แล้วก็การเดินทางก็ค่อนข้างลำบากด้วยนั่นเองนะคะ
และยังไม่หมดเท่านี้ค่ะด้านผู้จัดรุ่นใหญ่
อ๊อฟพงพัฒน์และพี่แดงธัญญาค่ะ
ก็ได้เดินทางไปที่ถ้ำนาคาด้วยเหมือนกันนะคะ
พี่แดงเนี่ยบอกว่าด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาค่ะ
ไปด้วยหัวใจเลยนำไปสู่ความสำเร็จ

ทริปนี้เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตได้เลยว่าพี่อ๊อฟพงพัฒน์เนี่ย
หน้าตาสดชื่นนะดูแข็งแรงเดินเหินเองได้ค่ะนะฮะ
แล้วก็อย่างที่ทราบกันว่าใครที่จะเดินทางไปถ้ำนาคา

ต้องเตรียมร่างกายของตัวเองให้พร้อมมากเลย
เพราะว่าเส้นทางรวมไปถึงความสูงความกดอากาศต่างนี้นะฮะ
มันต้องใช้พละกำลังพอสมควรนะร่างกายต้องพร้อมค่ะ
ซึ่งในโพสต์นี้ของพี่แดงค่ะก็มีน้องเบลล่าด้วยนะคะ
เข้ามาคอมเมนต์ชมพี่อ๊อฟนะฮะบอกว่า
เก่งมากเลยสุดยอดค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ

ถือว่าเป็นสถานที่ที่ตอนนี้หลายคนกำลังไปเช็คอินกันอยู่นะคุณผู้ชมนะ
ก่อนจะไปก็ศึกษาเส้นทางแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีกันด้วยนะคะ
ก็สาธุเอาเด้อนะคะถ้าใครมีความเชื่อความศรัทธานะคะ
เรื่องดีแบบนี้ทำบุญแบบนี้เราก็อธิษฐานนะเวลาไป
ขอให้เจอคนดีสิ่งดีเข้ามาเหมือนคู่นี้เลย